คุณผู้ชมค่ะพาไปดูคู่หวานนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เขารักกันเนี่ยดิฉันก็ยินดีด้วย
แต่บอกเลยว่ามันเออเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะ

บอกเลยคู่นี้พี่ท็อปพี่พัฒน์ไงคุณผู้ชมค่ะ

น่ารักมากคู่นี้ไปดูนิดนึงกันละกันนะคะ
ระหว่างที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะ
มองสายตาของคุณท็อปซะก่อน

อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัว

รายการเพลงเริ่มแล้ว

สายตาคุณสามีมองมายังตัวภรรยา

จนทำให้ผู้สื่อข่าวของเรามันอดถามไม่ได้จริง
หนุ่มท็อปนะคะว่าทำไมทำไมวันนี้
ทำไมคุณถึงละมุนกับภรรยามากเลยอะฮะ

เนี่ยช็อตเนี้ยเนี่ย

เขินแก้มแดงไปเลยแล้วยังบอกด้วยนะว่าแหม

ที่เส้นทางการทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย

เลยมองกันหวานขนาดนั้นนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพี่นุ่นเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
สิ่งแวดลงแวดล้อมมาฉันว่าเรื่องนี้เป็นส่วนรอง

ขอให้ทุกคนเขียนแคปชั่นเอาไว้เลยนะคะ

เอาไว้เลยค่ะว่าสามีเขาชมดิฉันว่า

เชอรี่มีคนชมหรือยังว่าสวยยัง

แต่ว่าคำว่ามีสามีมันยากมากเลย

เออ

ผมเองก็ทำมันยาวนานถึงขนาดนี้ไม่ได้

ผมโชคดีที่ได้ภรรยาที่สนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
แล้วเวลาที่เราใช้ชีวิตด้วยกันมันไม่ยากเลย

นุ่นเขาบอกว่าช่วยตัดเสียงคำว่าสวยมาให้นุ่นด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหมเดี๋ยวให้แจ๊กรีนส่งคลิปไปให้เลย

เรียบร้อยแล้วอยากเจอผู้ชายดีแบบคุณท็อปบ้างรักธรรมชาติ

รมชาติไงถั่วงอกได้ไหม

แล้วก็ทั้งคู่บอกดีใจมากเลยนะคะ

เฉพาะการตระหนักรู้ของตนเองนั่นแหละ
แล้วก็ของคนอื่นด้วยนะคะที่เขาอนุรักษ์เรื่องนี้
และเมื่อวานนี้ค่ะน้องนัทบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เจอสาวนุ่นสิริพันธ์ทั้งทีนะ

เพราะว่ากำลังเตรียมมาคืนจออีกครั้งในบทบาทที่แซ่บแรงแล้วก็แบบไร้

เออคุณผู้ชมเตรียมดูได้เลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเพิ่งไปทำกระถิ่นที่วัดเชียงใหม่มาด้วย

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แซ่บที่สุดตั้งแต่เคยเคยเล่นมา

เราก็ไปคิดมาว่าตัวละครช่วงนี้มันน่าจะเป็นอารมณ์อย่างนี้

อยากให้ดูเพราะว่าตอนเล่นสนุกมาก

แล้วคืนนี้เราอ่านบทแล้วเราแบบพรุ่งนี้

เชื่อว่าความสนุกของเรามันอาจจะส่งไปยังคุณผู้ชม
เวลาผ่านหน้าจอได้ฝากติดตามค่ะ

เป็นวัดที่อยู่แถวบ้านที่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็สร้างพระอุโบสถใหม่
คือเรารู้สึกว่านี่คือศรัทธา
อันนี้เรารู้สึกแบบขอบพระคุณมากที่มาร่วมกัน

สาวเหนือใส่ผ้าสิ้นทำบุญ

ตอนนี้คือทุกอย่างลงตัวหมดเลย

เรื่องของรักของเราก็กำลังไปได้ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ